แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

เช้านี้คุณเชอรี่มาแล้วมากับใบตองคนสวยเช่นเคยนะคะ

เออแบตหมดไปกี่รอบ หาหลายอยู่ ไปกันที่ข่าวแรกค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่ดิฉันจะโดนโจมตีไปมากกว่านี้คนนี้โดนโจมตีหนักกว่านะ
สาวใบเฟิร์นพิมชนกค่ะเออประเด็นเนี่ยคือเธอหวังดีกับเพื่อน
กับสาวใหม่ดาวิกาเธอก็อัพรูปภาพนะคะใน
มีคำวิพากษ์วิจารณ์มาว่าเนรคุณ แรงอีกแล้วเขาทำอะไรผิด แรงนะ
ฉันไม่เข้าใจอันนี้ฉันไม่โอเคนะฉันไม่เห็นด้วย ล่าสุดใหม่เอง ก็ แรงอยู่นะ
ก็เลยแท็กทีมแก้ต่างสมบทบาทนะฮะสวมบทไฟอะไรโอ้ขออภัยค่ะ
ทีมได้แท็กทีมแก้ต่างนะฮะมาอยู่เป็นทีมใบเฟิร์น
สมทบทีมใบเฟิร์นกันไปในทิศทางเดียวกัน
การที่เพื่อนรักให้กำลังใจกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่ารัก
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้โพสต์ภาพโปรโมทละครของใบเฟิร์นด้วยเช่นกันค่ะ
ใหม่คิดว่าเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
แล้วหมายคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยแหละก็ไม่คิดว่าจะมีใครตีความไปในแง่ร้ายได้
ทำไมถึงต้อง ยุให้เกิดการแตกแยกหรืออะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดี

ล่าสุดใหม่ได้โพสต์รูปลงค่ะแล้วใหม่ก็โทรไปเพราะใหม่เป็นห่วงเขา
คือใหม่เจอเจอประเด็นแบบนี้เยอะแล้วใหม่รู้สึกว่า
ใหม่เจอจนใหม่ไม่รู้สึกอะไรอะค่ะ
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยถ้ายังไม่เคยเจอมากหมายว่ามันก็มันคงดาวมากๆ
เฟิร์นก็จะบอกว่า เนี่ยเพิ่งเคยเจอไม่รู้ว่าเธออยู่รอดมาได้ยังไงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งใหม่ก็เลยบอกใหม่ก็เลยเป็นห่วงเพื่อน

ซึ่งเฟิร์นก็ไม่ได้ บกพร่องเรื่องหน้าที่ของการทำงานของตัวเองเลย
เพื่อนให้กำลังใจเพื่อนใหม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่ารักด้วย

ให้กำลังใจเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ
อะเคลียร์ประเด็นของเพื่อนรักอย่างสาวใบเฟิร์นไปแล้ว
สาวใหม่ก็ต้องขอเคลียร์ประเด็นของตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ
กับกระแสด้านลบที่เมาส์มาว่าเธอเนี่ยเรื่องเยอะ
ไม่ปล่อยคิวงานตอนกลางคืนให้กับกองถ่ายละคร
ก็ทำเอาทีมงานปั่นป่วนกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งใหม่เองขอปฏิเสธทุกคำคอรหาเลยนะคะ
แล้วก็ยืนยันได้ว่าทีมงานทุกคนน่ารักกับเธอมาก
แล้วก็ทำงานร่วมกันไปจนถึงเช้าด้วย
ส่วนผลงานละครอีกหนึ่งเรื่องก็ของหัวเรือใหญ่
ที่ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าเปลี่ยนตัวนางเอก
โดยให้เหตุผลว่านางเอกพันล้านอย่างใหม่

ล่าสุดใหม่ออกมายืนยันด้วยตัวเองค่ะ

ไม่มีแน่นอนค่ะกองนั้นน่ารักมากค่ะ

ไม่มีแน่นอนที่จะมาไม่เลิกดึกนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

เช้ามาสว่างคาตาก็มีค่ะ

ไม่มีเลยค่ะมีแค่ให้คิว
เจ็ดวัน ไม่น้อย ใหม่ชิล มาก โดนเมาส์ตลอดแล้วเรื่อง กอง

ยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูทางผู้ใหญ่ค่ะ
ใหม่คิดว่าถ้าเป็นคำพูดเนี่ยก็ชัดเจนนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันจะชัดเจนเมื่อไหร่

อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่คอนเฟิร์มจริงชัดเจนมากกว่า

บอกว่าถ้าชงธรรมดาไม่ได้ต้องชงแบบเข้มมาก
แบบอเมริกาโน่หรืออะไรอย่างนี้คุณ

บอกชัดเจนแล้วเนาะว่าละครพี่บอยเนี่ยกลับมาเล่นนะ
ชายไม่จริงหญิงแท้เดี๋ยวรอติดตามกัน